ดขมับกันต่อโดยเฉพาะคนโสด
เพราะนี่คือคดีฆ่าคนโสด

ก็เป็นเรื่องที่โลกโซเชียลมีเดียเขาแชร์กันอยู่ตอนนี้

แล้วไปเจอภาพฆ่าคนโสด

ตายไปเลยจริง ๆ ตายกลางแยก ตายกลางแยกเลยค่ะ ตายกลางแยกนี่แหละ เห็น ใช่
แยกน้ำหวานแยกไฟแดงแยกแยกนี่แยกอะไรอะ แยกกันเถอะแยกกันเถอะ
พอพอพออย่างเงี้ย พวกเราเนี่ยแยกกันเถอะ เอาเป็นว่าน้ำตาเนี่ยขึ้นจอเลยนะคะ
เจ้าของคลิปเขาบอกตั้งใจจะโพสต์คลิปนี้เลยเอาไปลงติ๊กต๊อกไปเลยค่ะ
แล้วเธอก็เล่าให้ฟังเธอบอกว่าวันนั้นขับรถไปกินข้าว
ไปเจอสองคนนี้ติดไฟแดงคนหนึ่งเป็นนุ่มรายเดอร์แบรนด์สีส้ม
อีกคนเป็นสาวยาคูจับมือเกี่ยวนิ้วกันกระหนุงกระหนิงน่ารัก
เธอก็เลยโอ้ภาพนี้น่ารักจังเลยอะถ่ายหน่อยนะ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะแล้วก็แอบเบอร์ด้วยนะ
อยากจะคอมเมนต์สิคะหวานแบบนี้
มีทั้งอิจฉามีทั้งเอ๊ะยังไงนะมันเป็นเรื่องยังไงกันนะ
เอาดูคอมเมนต์กันหน่อยอิจฉาอยากมีบ้าง
โมเมนต์น่ารักนะเห็นแล้วนวบเนี๊ยบหัวใจ
ยังไงคุณสุภาษาไอ้นวบเนี้ยหัวใจฮะ
นกนี้มันคงแบบวิวในใจค่ะ
วกเงียบนะคะให้กำลังใจกันละกัน
กำลังใจนี่แหละเป็นทางให้คุณไปต่อได้ยาว
ลำบากวันนี้สบายวันหน้าสร้างไปด้วยกัน
แต่คอมเมนต์นี้ที่ฉันให้เป็นสุดยอดคอมเมนต์เลย
อะไรเหรอไม่มีอะไรมาหยุดความรักของเราได้
จากไฟแดงทางม้าลายและจ่าโบก

ก็อาจจะใช่นะ เออ จริง อ้าวเขาบอกว่าเหนื่อยๆมาไง
ได้จับมือคนที่เรารักแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ต้องห่างกัน
นึกภาพนะเขาไม่ได้เกี่ยวกันไปตลอดทางนะคุณค่ะ
เดี๋ยวเขาต้องแยกกันไปทำงานเจอกันนิดนึงจับกันนิดนึง

สร้างกำลังใจให้กันในช่วงติดไฟแดงค่ะ
ค่ะบางคนบอกว่าเติมเน็ตมาดูคนเขารักกัน
แต่ก็คิดในมุมดีนะคือมันก็เป็นภาพที่ดูแล้วเราก็ชุ่มชื่นหัวใจ
เหมือนกับขยันหาทำมาหากินทั้งคู่ช่วยกันสร้างอนาคตสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะกำลังใจและความรักเกิดขึ้นได้ทุกที่นะคะ